คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์ระทึกหลังอำเภอเพราะเขาคนเดียว
เขาในที่นี้เป็นผู้ชายคนนึง
ซึ่งก่อนหน้านี้ไปโพสต์ภาพคู่กับปืนอยู่ในโลกโซเชียล
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็มีการเชิญตัวมาสอบเพิ่มเติม
แล้วก็ไม่รู้ว่าเกิดคลั่งอะไรขึ้นมา
ก็มีการเอาปืนปากกามาแบบชี้ไปหมดเลยห้ามใครเข้ามา
ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเหมือนกันกว่าจะเกลี้ยกล่อมได้

ได้ยินประโยคการต่อรองกำลังคุ้มคลั่ง
ตำรวจภูทรแม่พริกก็ไปปิดล้อม
แล้วก็พยายามพูดเจรจาเกลี้ยกล่อมให้ผู้ชายคนนี้
ชื่อว่านายนัทพงศ์มังคลวงอายุยี่สิบเก้าปี
เขาถือเป็นปืนปากกาอยู่ขนาดจุดสามแปด
แล้วก็สายไปมาอยู่เนี่ยคุณผู้ชม
ตะโกนมาไม่ให้ใครเข้าใกล้
จุดตรงนี้คือหลังที่ว่าการอำเภอแม่พริกที่ลำปางค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ใช้การเกลี้ยกล่อมเนี่ยประมาณชั่วโมงกว่า
นายนัทพงศ์คนนี้ถึงจะยอมมอบตัว

มีอาวุธปืนปากกาสองกระบอก

พกอาวุธปืนมาที่อำเภอค่ะ
นี่ไงคือเขาก็ขอโทษนะคะคุณผู้ชม ทีนี้มันมีอาวุธปืนลูกโม่ขนาดจุดสามสองเนี่ย
เจ้าหน้าที่เขาไปเจอในห้องน้ำที่อำเภออีก ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาก็มาถามนายณัฐพงศ์ว่าเนี่ย
ใช่ของเราหรือเปล่านายนัทพงศ์บอกว่าไม่อันนี้ไม่ใช่ของผม
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวนายนัทพงศ์ส่งพนักงานสอบสวนแล้วก็แจ้งข้อหาว่ามีอาวุธปืน
และเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็มีข้อหาพกพาอาวุธปืนไปในเมือง
หมู่บ้านโดยไม่มีเหตุอันควรตอนนี้เนี่ยนะคะตัวนายนัทพงศ์เนี่ย
ถูกคุมตัวอยู่ที่สพแม่พริก ถ้าเกิดว่าย้อนไปคุณผู้ชม
มันกลายมาเป็นเรื่องนี้ได้ยังไงย้อนไปสักประมาณสัปดาห์ที่แล้ว
นายนัทพงศ์เนี่ยโพสต์ภาพอาวุธปืนแล้วก็มีเครื่องกระสุนปืนขนาดต่าง
นี่เลยคุณผู้ชมโพสต์ลงในเฟซบุ๊กของเขา
แล้วเจ้าหน้าที่ที่อำเภอแม่พริกเนี่ยก็ทราบเลยมาเชิญตัวนายนัทพงศ์เนี่ย
ไหนโพสต์ปืนโพสต์เครื่องกระสุนไหนมาคุยกันหน่อยที่ศูนย์ดำรงธรรม
อำเภอแม่พริก พอตัวนายนัทพงศ์มาถึงเจ้าหน้าที่ก็ขอตรวจค้นก่อน
แล้วพอเจ้าหน้าที่ตรวจค้นเนี่ยตอนนั้นตัวนายนัทพงศ์กำลังเดินออกมาจากห้องน้ำไงคะ
แล้วพอดูเนี่ยไม่เจอสิ่งของผิดกฎหมายเจ้าหน้าที่เลยขอไปค้นที่รถมอเตอร์ไซค์ก่อน
แล้วเลยไปเจอปืนปากกาจุดสามแปดแล้วก็เจอเครื่องกระสุนอีกแปดนัด
ทีนี้แหละพอไปเจอที่รถมอไซค์ตัวนายนัทพงศ์เขาก็เลยคุ้มคลั่ง
แล้วก็กลายมาเป็นคลิปเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ต้องเข้าเกลี้ยกล่อมแบบนี้
ก็มีความผิดนะคะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ